นโยบายนี้ของพบตรที่บอกว่าตำรวจสายตรวจ
ตำรวจจราจรต่อไปนี้นะ
ไม่ให้ใส่หมวกเป็นแบบโม่งปิดบังใบหน้าแล้ว

แต่พอคุณไปจับไปปรับไปคุยกับคนไปคุยกับประชาชน
คุณถอดก่อนนะก่อนคุยจะได้แบบเห็นหน้าค่าตา
ถ้าเราเจอแบบภาพเมื่อกี้นะเราก็
คือมองเห็นแค่ลูกกระตา
สวัสดีครับพี่แต่ผมคุยกับใคร

คุณผู้ชมส่งมาเยอะบอกว่าป้ายชื่อด้วยนะ
อยากจะให้เห็นชัดอย่ามีอะไรไปปิดไปบาง

บางคนก็บอกว่าอยากเห็นสิว่าคุณตำรวจหล่อหรือเปล่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งความคิดเห็นมาแบบละมุนละม่อม

คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งด่วนมาเลยนะคะ

สายตรวจจราจรสวมหมวกโม่งคลุมปิดบังใบหน้า
แล้วต้องแต่งกายให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
สื่อสารกับประชาชนให้เหมาะสมด้วยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าผู้บังคับบัญชาต้องกวดขันนะ
ถ้าฝ่าฝืนแล้วมีข่าวเฉาของตำรวจในโลกโซเชียลเนี่ย
โดนนะโดนตั้งกรรมการสอบเลยนะสอบวินัยเลยนะคะ
แต่อนุโลมให้ตำรวจจราจรนะคะสวมผ้าที่แบบกันฝุ่นกันมลพิษได้
แต่ต้องปลดออกให้เห็นหน้าถ้าไปตรวจค้นไปจับกลุ่มนะคะ
พลตำรวจรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสาม
ในฐานะคณะกรรมการแก้ไขกฎหมายจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และรองหัวหน้าคณะทำงานติดตามการบูรณาการขับเคลื่อน
การแก้ไขปัญหาจราจรในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตำแหน่งท่านยาวหน่อย
นะคะคุณผู้ชมท่านก็บอกว่า
ท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาตินะคะมีคำสั่งด่วนที่สุดเลยนะคะ
ถึงผู้บัญชาการทุกหน่วยคือกำชับแบบนี้เลยอย่างที่บอกไป
เรื่องของการแต่งตัวต้องเรียบร้อยนะในขณะปฏิบัติหน้าที่นะ
ไม่ว่าจะเป็นสายงานปราบปรามสายงานการจราจร
ทุกนายเวลาสื่อสารกับประชาชน
การให้บริการช่วยเหลือการตรวจค้นการจับกลุ่ม
ต้องใช้กิริยาที่สุภาพเหมาะสม
ต้องแสดงตนโดยเปิดเผยห้ามปกปิดใบหน้า
หมวกแบบไหมพรมปิดหน้าคลุมหัวหมวกโม่งเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ
คำสั่งนี้ระบุเลยว่าสำหรับตำรวจสายตรวจตำรวจจราจร
ใส่ได้ในขณะปฏิบัติหน้าที่ไอ้พวกผ้ากันฝุ่นกันมลพิษ
ลภาวะทางอากาศนะคะแต่เมื่อใดที่คุณต้องเดินไปคุยกับประชาชน
ต้องไปจับกลุ่มไปตรวจค้นไปจับปรับเนี่ยคุณต้องเปิดหน้า
ต้องเปิดหน้าหมดเลยนะคะแล้วบังคับแบบจริงจังนะคะ
ไม่ใช่สั่งแล้วลอยนะบังคับจริงจังแล้วต้องทำต่อเนื่องนะ
ถ้าไม่ทำเนี่ยตั้งกรรมการสอบเลยนะเนี่ยค่ะแล้วก็ต้องระวังด้วยว่า
ถ้าคุณตำรวจมีเรื่องเฉามีเรื่องไม่ดีถูกโพสต์ถูกตำหนิ
ในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหไม่ได้ บกพร่องทางวินัยครับ
จะเอาจริงพบตรบอกเอาจริงนะคะ
ตามบันทึกสั่งการของท่านผบตรต่อไปนี้ตำรวจนินจาไม่มี
จะอนุญาตให้เฉพาะสวมกระดาษที่ป้องกันฝุ่นละออง
แต่ว่าเมื่อพูดคุยกับประชาชนต้องถอดหน้ากากออกแล้วก็คุย
แต่อนุญาตผ่อนผันให้สวมเวลาปฏิบัติงานเท่านั้น
แต่ที่ใส่ดำปิดหมดมีแว่นดำเป็นตำรวจนินจา

ส่งเรื่องมาถ้าเกิดมีข้อมูลผู้บังคับบัญชาดำเนินการลงโทษทั้งหมดครับ
ขอให้พี่น้องประชาชนถ่ายรูปมาเลยเป็นมีรหัสอะไรอยู่หน่วยงานใด
มีข้อมูลจากทางโซเชียลมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะพิจารณาดำเนินการทางวินัยทุกรายครับ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
ท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติยืนยันแล้วก็หลังจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะกำหนดมาตรการ
ที่ชัดเจนก็คือมีการดำเนินคดีทั้งทางอาญาและวินัย
สรุปง่ายครับถ้าเกิดตำรวจทุจริต
สำนักงานแห่งชาติไม่มีนโยบายที่จะช่วยเหลือ
เราจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
เพื่อให้สังคมปลอดภัยและก็ไม่มีการกระทำผิดกฎหมายเกิดขึ้นครับ
ก็ดีนะคะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของตำรวจนะ
ตำรวจจราจร ตำรวจเนี่ยเวลาที่เขาไปตรวจค้นต่าง
เพราะข่าวเช้าก็เยอะไงในโลกโซเชียล

ต้องการแก้ปัญหาการที่ตำรวจไปประพฤติมิชอบใช่ไหม
บางครั้งก็คิดว่าเราสบายแล้วเพราะว่า

ใช่แล้วหน้าเนอร์เราก็ไม่เห็นถ่ายคง

คราวนี้คุณจะได้แสดงความจริงใจในการปฏิบัติหน้าที่

ที่หมอภาคใช้ในหน่วยทหารของหมอภาคไง

แต่เวลาคุณจะไปจับคนคุณก็ยิ้มไปก่อน ยิ้มไปก่อนยิ้มไปก่อน